สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
เปิดโอกาสกว้างให้กับสาวงามที่สนใจ
ที่คุณรู้ว่าตัวเองพร้อมและเหมาะสม
เพราะเวทีของเราไม่ต้องการแค่ความสวย

ครับ ทางกองประกวดก็เลยเปิดมากมาย

ได้ร่วมพิสูจน์ตัวเองบนเส้นทางสายนี้เลยครับ

แล้วก็คือสื่อทุกสื่อที่เรา

แล้วก็หลักๆเราเน้นในในในเรื่องของสื่อโซเชียล

พอดีว่าเพื่อนนะคะเขามาประกวด

ทางโค้ชเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มีการประกวด
แล้วก็อยากจะให้คนที่มีโอกาส
คนที่คุณสมบัติพร้อมอย่างเงี้ย

จากอินเทอร์เน็ตค่ะ จากโซเชียลค่ะ

ไม่ว่าจะทั้งทางสมัครออนไลน์

ที่เรามองว่าเวลาที่เราเป็นนางงามเนี่ย
เราไม่ได้เป็นเพียงแค่หน้าม่าน

เราจึงได้เห็นสาวสวยจำนวนมากมายขนาดนี้

บางคนมาด้วยความพร้อม
บางคนก็คิดว่าตัวเองพร้อม

หน้าที่หนักจึงตกอยู่กับคณะกรรมการชุดที่ หนึ่ง

ให้เหลือเฉพาะคนที่พร้อมจริงๆ
เพื่อส่งต่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่

เพื่อคัดให้เหลือเพียง สิบสี่ คน

ก็มีทั้งนักศึกษา
มีทั้งผู้ที่เรียนจบแล้ว
แล้วก็ยังมีทหาร

แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็จะมีความหลากหลายของความสวย

ชื่อนี้การันตีเรื่องความคมของฝีปาก

คือเหตุผลหลักที่คุณม้าถูกเชิญ

มีทั้งหน้าใหม่ หน้าเก่า

ปอปลาคือชื่อของสาวสวยคนนี้

เพราะเธอเวียนว่ายอยู่ในวงการประกวดนางงา

แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝันเลยสักครั้ง

เมื่อเธออยู่ถูกที่ถูกเวลา

อาจจะเป็นของเธอคนนี้ก็ได้
เพราะเวทีนี้ให้โอกาสทุกคนเสมอ
เราพร้อมจะอ้าแขนและต้อนรับ

และความรักในสิ่งที่เขาทำอยู่
เราพร้อมจะร่วมกันสานฝัน

ทุกอย่างเขาผู้นี้ทำด้วยใจ
เพื่อร่วมพัฒนาวงการประกวดนางงามไทย
ไปพร้อมๆกับบรรดาพี่เลี้ยงและตัวนางงาม
ที่รักในการประกวดทุกคน
ต้องมีสมองที่เฉลียวฉลาด

เพราะฉะนั้นด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกัน

ในเมื่อน้องกล้าเดินเข้ามาแล้วรู้ว่า
เราเป็นผู้หญิงแบบไหน เราเป็นคนแบบไหน
พี่ถือว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่
ที่เราจะต้องให้ความจริงจังกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ

คงจะต้องกดไลค์รัวๆ ให้กับน้องคนนี้แน่นอน

หนูอยากจะใช้โอกาสที่หนูมีตรงนี้

ทุกอย่างทำทุกสิ่งที่ที่หนูคิดว่าหนูทำได้มีความสุขและไม่ได้เดือดร้อนกับคนอื่น
ก็คิดค่ะหวังหวังหวังว่าเข้ารอบ ก็อยากเข้ารอบ นะ
ทุกคนก็อยากเข้ารอบเหมือนกันหมดไหมคะ อยากเป็นที่หนึ่งค่ะ
เมื่อมาแล้วก็ต้องหวัง และบางคนก็ฝันไกลอยากเป็นที่หนึ่ง
งานนี้กรรมการคงต้องเหนื่อยจริงๆแล้วล่ะ
และเพื่อให้ได้สาวงามที่ต้องการที่ตรงตามคุณสมบัติที่สุด
ทางคณะกรรมการของเราต้องทำงานอย่างหนักนะครับ เพราะในปีนี้
เราได้รับความสนใจจากสาวงามทั่วประเทศอย่างกว้างขวาง
บทหนักจึงตกอยู่ที่คณะกรรมการในการคัดสรรนั่นเองครับ
เชื่อว่าบางคนค่ะไม่ได้ทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองพร้อม
แต่จริงๆแล้วไม่พร้อม อาจจะเป็นทั้งหน้าตารูปร่าง
หรือบางคนอาจจะหน้าตาดีรูปร่างดีแต่ว่าความมั่นใจความสามารถไม่เพียงพอ
อันนี้มันต้องเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
บางทีการมาครั้งแรกอาจจะต้องเสียใจกลับบ้าน
ตัวแม่สายดราม่าเอาอยู่ทุกบทบาท และครั้งนี้เธอก็พร้อมแล้ว
สาวงามคนไหน ถ้าคิดจะมาแอ๊บใส่ตัวแม่สายดราม่า
ที่ลวงสังหารมาแล้วทุกสมรภูมิ งานนี้คงต้องคิดให้ดีๆ
ผู้หญิงไม่ใช่มีแต่ความสวย ก็คงจะเอาฉลาดด้วย
จริงเราประกวดนางงาม ดังนั้นเนี่ยการประกวดนางงามก็คงจะต้องเอาสวยมาก่อน
ถึงหนูไม่สวยนะ ถึงหนูไม่สวยเท่าคนอื่นหรืออะไรทั้งสิ้น
แต่หนูมั่นใจ มั่นใจกว่าเขามาก
เอาละสิ ดราม่าบังเกิด แต่อดใจรออีกนิด
ช่วงถัดไปเรายังมีอะไรเด็ดๆกว่านี้อีกเพียบ
เตรียมพบกับ สี่สิบ สาวงามที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าสู่รอบออดิชั่น

ต้องเข้ารอบและต้องได้ไปญี่ปุ่นแน่นอน โอ้ โหนี่ชอบ
ชอบปีนี้นะที่แบบว่าผิวเข้มหน้าไทยอย่างนี้มา กันเยอะเออเรา ชอบ เราชอบเลย แทนเนาะ เนาะสวย มากชอบชอบ
แต่สิ่งที่ไม่ชอบจากปีนี้เลยคือรูปร่างอย่างเงี้ย คุณ แต่ความมั่นใจของหนูคือหนูใส่ชุดนั้นแล้วหนูสวยหนูจะใส่
ความมั่นใจมีสองอย่างนะคะ มั่นใจในทางที่ถูกกับมั่นใจใน
คือท่านกรรมการเขาอาจจะแบบอยู่เป็นกรรมการอย่างนี้
เขาก็เลยอาจจะยังไม่เคยท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ